เบื้องต้นเนี่ยทางนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขามีการพิจารณามาตรการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ออกมาบางพื้นที่
ว่าบางพื้นที่นะคะเขาจะมีเกณฑ์ของเขาว่า
จังหวัดนี้เนี่ยไม่มีผู้ป่วยติดต่อกันมาสองสัปดาห์แล้ว

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือจังหวัดนครนายกค่ะ
ทางเจ้าของร้านตัดผมในจังหวัดนครนายกนะคะ

เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในสามสิบสองจังหวัดที่ได้ผ่อนคลาย
ก็เตรียมเรื่องของอุปกรณ์ต่างนานาเลยว่า
เดี๋ยวเราจะได้มีการเปิดร้านตัดผมเปิดร้านทำผมต่าง
ก็จะมีการรับลูกค้าทีละหนึ่งคน
แล้วก็ทำตามมาตรการป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นการประชุมแนวทางการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์
จากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสอง จังหวัดนะคะที่ไม่มีผู้ป่วยในรอบ สอง สัปดาห์เลย
หนึ่งในนั้นคือจังหวัดนครนายก นายธนาวุฒิฐานกระโทเจ้าของร้านตัดผมเนี่ย
พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะเอาออกมาเช็ดล้างทำความสะอาด
เพราะว่าหยุดกิจการมาเป็นเดือนแล้วนะคะตั้งใจจะทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกอย่าง
เพื่อปฏิบัติตามมาตรการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามประกาศรัฐบาล
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้นะเดือดร้อนมากเพราะว่าปิดร้านไปแต่รายจ่ายมันยังมีอยู่
ก็ต้องดิ้นรนเอาเสื้อผ้ามาขายออนไลน์ให้มีรายได้ต่อยอดชีวิตต่อไปค่ะ
พอได้ยินว่านครนายกเป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่องที่จะผ่อนปลนล็อกดาวน์ก็ดีใจมาก
เขาก็ออกมาตรการมาเลยนะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะไม่ให้ล็อก
เดี๋ยวจะไม่ให้ผ่อนปลนอีกก็ออกมาตรการมาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะรับลูกค้าครั้งละหนึ่งคน
ฉีดพ่นแอลกอฮอลในร้านทุกครั้งที่ตัดผมเสร็จ อีกคนนึงคือนางสาวนฤมลร่วมพุ่มนะคะ
แม่ค้าขายปลาทูนึ่งบอกว่าถ้าหนึ่งพฤษภาคมนี้ประกาศผ่อนปลนจริง
ก็มีมาตรการส่วนตัวเหมือนกันแหละจะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างเหมือนเดิม
เพราะเธอเองก็กังวลกับโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ที่ผ่านมาทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบกันหมด
ความช่วยเหลือของรัฐบาลก็มาไม่ถึงด้วย
อยู่แม่ก็ไม่รู้จะเราก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยเขาเหมือนกัน
อยากให้รัฐบาลดูแลตรงนี้ให้ละเอียดหน่อย
อาจจะให้ลูกค้านัดเวลาเอาครับแบบหนึ่งหนึ่งคนอย่างเงี้ยเข้ามาที
คนแล้วเราก็จะมีทำความสะอาดก็คือฉีดแอลกอฮอล์เช็ดเครื่องมือตลอด
ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็บอกว่า
ในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลาติดต่อกัน สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ
ผู้ป่วยรายล่าสุดเนี่ยเจอเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งผู้ป่วยทั้งหกรายก็ได้รับการรักษาจนหายปกติกลับบ้านไปหมดแล้ว
ถ้าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นต่อไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน
ก็จะทำเรื่องเสนอไปยังส่วนกลางขอพิจารณาผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์ในบางกิจการเหมือนกัน
จะได้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนไปด้วย
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดด้วยนะคะ
ที่เขาจะต้องมาประเมินสถานการณ์อีกครั้งเพื่อความแน่ใจค่ะ